ดูเรื่องนี้หน่อยละกันค่ะโอ้โหเจ้าหน้าที่นะเขาไปเจอกระบะคันหนึ่ง
เป็นกระบะแต่งโหลดควันดำมาเลยค่ะแล้วฝ่าไฟแดงด้วย
ขนาดนี้นี่มีอะไรผิดกฎหมายแน่ๆนี่คือจังหวะไล่ล่าค่ะ
โอ้โห ถ้าลูกศรแดงขึ้นมาว่าพ่อค้ายาไม่ต้องสงสัยละมั้ง
ในรถน่าจะมียาเสพติดชัวร์แล้วดูสิรถตำรวจนี่ก็ขับตามไปนะคะ
ไล่ล่ากันแบบนี้โอ้โหรถตำรวจกี่คันต่อกี่คันเนี่ยเห็นไหม
รถกระบะที่แต่งซิ่งแล้วโหลดแบบนี้นี่พ่นหมึกดำมาเลยนะ
กล้องหน้ารถชุดสืบค่ะที่สพเมืองสมุทรสงคราม
จับภาพวินาทีไล่ล่ากระบะสีบรอนเงินท่อดำคันนี้เอาไว้ได้
แล้วหนีไปตรงเส้นถนนเอกชัยหนึ่งอะค่ะหลังจากนั้นนะนะ
ก็มีการปาดหน้ารถเจ้าหน้าที่สกัดชุดสืบก็วิ่งถือปืนลงไปเลยค่ะ
คนร้ายไม่ยอมจำนวนนะขับกระบะฝ่าชนรถตำรวจแล้วก็ฝ่าไฟแดงหนีอีก
ทีนี้ตำรวจก็ต้องไล่กันอีกรอบนึงคุณผู้ชม
ไปสกัดได้ที่โรงน้ำแข็งที่ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองสมุทรสงคราม
นี่มันเป็นเหตุการณ์ระทึกเลยนะจนจนมุมแล้วเนี่ยตำรวจคุมตัวได้
นายศิวนันอายุ สามสิบห้า ปีกับนางสาวปรีนาภาอายุ สามสิบสี่ ปีผัวเมีย
จับผัวเมียได้คารถเลยแล้วค้นรถเจออะไรบ้าง
ถ้าลูกศรชี้ว่าพ่อค้ายาค้นรถก็ต้องเจอยาสิจ๊ะ ยาบ้า
อันนี้ฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงพับเพียบไปแล้วฝ่ายชายอะ
ฝ่ายชายก็โดนรวบได้เหมือนกันสองผัวเมียและนี่คือยาเสพติดที่จับกุมได้
ยาบ้าสามร้อย เอ้า อ้าวเป็นไรอะ
ทำไมเป็นลมดมยาแบบนี้เลยอะ
ยาบ้าที่ที่เจอเนี่ยนะสามร้อยห้าสิบหกเม็ดเจอไอซ์อีก หนึ่งจุดหกเก้า กรัม
แหมหมดสภาพแบบนี้ขอดูจังหวะนี้เต็ม
เต็มค่ะ ไม่เป็นหรอก
หายใจยาวๆไม่ต้องตื่นเต้นหายใจยาวๆ
โหนี่คือเจ้าหน้าที่ถามเลยอะ
คือมียาเมียพ่นไหมเป็นโรคอะไร
นึกว่ามีโรคประจำตัวตอนแรกไง
แล้วเราก็เลยถามผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรสงคราม
พันธุ์ตำรวจเอกสยามอินสุวรรณโน
ท่านบอกนะคะบอกว่าชุดสืบซ้อนแผน
ล่อซื้อยาเสพติดจากผัวเมียคู่นี้ สองพันเจ็ดร้อย บาท

ก็ต้องไล่ล่ากันระทึกอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วตัวคนเป็นผัวเนี่ยนะ

ว่าผมมารับยาบ้ามาขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่
ร่วมกันจำหน่ายแล้วก็ครอบครองยาเสพติด
แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษรวมถึงขับรถขณะเสพยา

เมียก็โดนแจ้งข้อหาร่วมกันจำหน่ายและครอบครอง

ขยายผลถึงผู้ค้ารายใหญ่ต่อไปด้วย
โอ้โหจังหวะนี้เป็นลมเลยนะ
แล้วก็ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมดูข่าวแบบนี้แล้ว